คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูค่ะเรื่องนี้ของคุณตาอายุเจ็ดสิบห้า
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยคุณตาแกแบบหลงเป็นอัลไซเมอร์
ปรากฏว่าคุณตาแกขี่มอเตอร์ไซค์นะออกจากบ้าน
บ้านของคุณตาน่ะอยู่ที่บุรีรำแต่หายไปหลายวันเลย
แล้วนี่ค่ะสภาพตอนเจอคุณตา

ร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชม ร้อยเอ็ด ร้อยห้าสิบกว่ากิโลอะ คุณตาคุณตามาได้ไงเนี่ย โอ้โห

คุณตาแกก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างแต่ก็เห็นท่าทางเนี่ยคือร่างกายก็สู้ผอมอะนะ
ดูจะอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงด้วยเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเหมือนกันค่ะ
คุณตาเนี่ยนั่งอยู่ตรงริมถนนเลยอยู่ที่ตำบลหินกองที่อำเภอสุวรรณภูมิของจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วมีมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้จอดอยู่คันนึงใช่ไหมชาวบ้านก็ไปพยายามถาม
ตาตามาจากไหนตามาจากไหนกว่าจะรู้เรื่องกว่าจะได้คำตอบ
อยู่ที่ หนองเสือหนองลิงที่ตำบลสแกโพรงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
แล้วคุณตาแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
กว่าจะมาถึงเนี่ยนะร้อยห้าสิบกว่าโลอะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพสุวรรณภูมิที่ร้อยเอ็ดก็ต้องประสานสิคะ
ไปที่สพนสองห้องที่บุรีรำ
เพราะต้องติดต่อไปที่ผู้ใหญ่บ้านก่อนไง
บอกให้รู้ก่อนว่าเนี่ยลูกบ้านแกมาอยู่ตรงนี้
ซึ่งตอนที่ติดต่อไปยังผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะ

เพราะว่าญาติเนี่ยพยายามหาตัวคุณตามาเป็นสิบวันแล้วคิดดูสิ
ห่วงว่าคุณตาเป็นอัลไซเมอร์

เพราะตอนแรกคุณตาบอกว่าจะไปที่นาไง
แล้วก็หายไปกับมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
อันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นคือตอนที่ญาติมาแล้วนะ
แล้วก็มาหาคุณตาเนี่ยมาจากบุรีรำเลยมาที่ร้อยเอ็ด
ก็ต้องเอาคุณตามาพักผ่อนมาทานข้าว

อุ้ยแล้วเมื่อวานนี้ลูกหลาน
ญาติญาติเนี่ยขับรถมาสามคัน

พอถึงเจอตาเท่านั้นแหละวิ่งไปก่อน
แล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหลคือดีใจแหละ

แล้วหลังจากนี้ก็บอกกับนักข่าวด้วยว่า
จะต้องดูแลจะต้องดูแลคุณตาให้ดีกว่านี้
ลูกชายนะลูกชายก็เอาตัวเมาส์ออร์แกนนะคุณ
ที่เขาเป่าอยู่เนี่ยฮาโมนิก้าเนี่ยนะคะ

เพราะอะไรเรียกความทรงจำของพ่อกลับมา

ตอนพ่อนอนอยู่แล้วเหมือนกับว่าเป่าเพื่อให้แบบนึกถึง
พอได้ยินเสียงที่คุ้นเคยใช่ไหม จะนึกได้ ใช่
และท้ายที่สุดเนี่ยนะคะก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขอบคุณชาวบ้านด้วยที่ดูแลช่วยเหลือ

จนประสานกับญาติให้ญาติรับกลับไปที่บ้านด้วยความปลอดภัยนะ
ครับวันนี้แฟนข่าวเราถามนะ
ตกลงร้อยเอ็ดหรือร้อยห้าสิบคะ
คือจังหวัดร้อยเอ็ดแต่ระยะทางร้อยห้าสิบกว่ากิโล